จะไม่กระทบกับความเชื่อมั่นของรัฐบาลใช่ไหมครับ ไม่มีแล้ว

ไม่ได้เข้าคุณสมบัติเจ้าหน้าที่ของรัฐ

เพราะ ผู้ตรวจการแผ่นดินเขาก็เคยตรวจสอบแล้วนี่นะ ตรงนี้อะไร

ท่านรองคะมีประเด็นคือถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ว่ามีโผว่าจะลงเอ่อรองนายกที่นี่รองนายกที่นี่นะคะคุณสมบัติที่เคยเอ่อโดนคดีที่ต่างประเทศอันนี้เหมาะสมหรือว่ายังไงคะ ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบนะ นะไปชัดเจน เขาตรวจสอบ
ท่านรองขาถามประเด็นภาคใต้เนี่ยช่วงช่วงนี้มันกลับมาถี่แล้วที่ยะลาเนี่ย มีสั่งการอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ก็
พยายามจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุนะ
ก็ยังมีอยู่ก็เนื่องจากเนื่องจากว่า
ก็มี ทำไงได้มัน
เราก็พยายามป้องกันทุกอย่างนะที่เกิดขึ้น
ก็เราไม่รู้จะทำยังไงให้มันสงบ
เราก็พยายามที่จะพูดคุยกับประชาชนให้เข้าใจนะ
ก็ยังมี ผู้ที่ไม่หวังดีต่อ รัฐบาลอีกเยอะนะ
ก็ต้องป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ
พยายามที่จะไม่ให้ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ
ก็นานๆเกิดทีก็ ก็ไม่เราก็ไม่อยากให้เกิดเลยนะ
จะกำชับเจ้าหน้าที่ยังไงเวลาที่พอเกิดเหตุแล้วตามเข้าไปในพื้นที่แล้วมันจะมี เหมือนเหมือนรอซ้ำอีกทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ
เขาเขาก็รู้อยู่แล้วนะเขาพยายามจะ
ป้องกันอยู่แล้วที่จะให้เกิดเหตุซ้ำสองนะ